มีเรื่องของเหตุทะเลาะวิวาสที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
อยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับท่านผู้ชมครับคุณเขมสอนครับ
แต่ว่ามันเหมือนกับเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว
แค่ทะเลาะวิวาสที่หน้าผับเนี่ยนะ
แต่มันจะสะเทือนไปถึงตำรวจเจ้าของท้องที่
เพราะว่าที่คนเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้เนี่ย
ปรากฏว่ามันตีห้าแล้ว โอ้โห จริงมันต้องปิดตั้งแต่กี่โมงนะตีสอง
สถานบริการสถานบันเทิงให้ถึงตีสอง
ถ้าอยู่ในพื้นที่โซนนิ่งเนี่ยในแค่เที่ยงคืน
แต่นี่ตีห้ายังเปิดอยู่ ตีห้าครับมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
บอกว่าเป็นเวลาเกือบตีห้าของเช้าวันอังคารที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
ที่ผับแห่งหนึ่งที่ชื่อว่านัวนะครับอยู่ในซอยลาดพร้าว
พื้นที่ของสอนอวังทองหลางเขา เนี่ยฮะคือกาดเนี่ยสี่ถึงห้าคน
รุมทำร้ายนักเที่ยวที่มีอยู่สามคน คนที่ถ่ายคลิปเนี่ย
ออกมานั่งกินข้าวกับกลุ่มเพื่อนอยู่ที่หน้าผับ นะครับ ค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเสียงขวดแตกก็เลยหันไปดู
เห็นคนทำร้ายกันปรากฏว่าเป็นกลุ่มกาดของผับ สี่ถึงห้า คน
รุมทำร้ายนักท่องเที่ยวที่มีอยู่สามคนชกต่อยกระทืบ จนสลบ
อยู่ที่พื้นเลยมีคนหนึ่งพยายามวิ่งหนีนะ ยังถูกตามไปล็อกตัวกลับมา
หลังจากนั้นก็จะมีอีกคลิปหนึ่งเป็นภาพที่มีตำรวจ มาถึงที่เกิดเหตุ
เข้าไปคุยกับคนที่บาดเจ็บ แล้วก็รับตัวคนบาดเจ็บขึ้นรถไป ค่ะ
ไม่ได้มีการดำเนินคดีอะไรกับทางคนที่ทำร้ายร่างกายเขา
หรืออาจจะมาดำเนินคดีตอนหลังก็ได้รีบพาคนเจ็บไปโรงพยาบาลก่อน
แต่ว่าคนที่เป็นคนถ่ายคลิปแล้วเอาไปลงในสังคมออนไลน์
จนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคุณเขียนมาสอน บอกว่าในซอยเนี่ยลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบ
ไม่ได้มีสถานบันเทิงแห่งนี้ที่เดียวที่เปิดถึงตีห้านะ
ยังมีอีกหลายที่เปิดยันตีสี่ตีห้า ถ้าตรงกับวันหยุดเนี่ยเปิดยันเช้า
แล้วก็ให้เด็กให้เยาวชนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดเข้าไปเที่ยวด้วย
ที่สำคัญเนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เมื่อวันที่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
ในวันนั้นเป็นวันที่เขาขอให้ปิดกัน ปรากฏว่า เปิดครับ
พื้นที่นี้ท้องที่นี้ เปิดครับ แล้วคนที่ถ่ายคลิปบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
เคยมาเที่ยวร้านนี้สามครั้งยืนยันว่าเปิดถึงตีสี่ตีห้าทุกครั้ง
ถามไปที่สอนอวังทองหลางถามผู้กำกับเลยนะคะ
พยายามจะถามเจ้าของพื้นที่ก็ถามสองเรื่องแหละ
เรื่องแรกก็คือประเด็นทะเลาวิวาสที่เราเห็นในคลิปนะคะ
ก็คือเรื่องของทำไมเปิดให้ที่เที่ยวเนี่ยตีสี่ตีห้าเปิดให้นักท่องเที่ยวเที่ยวกลางคืนเนี่ยยังเที่ยวกันอยู่เลยทำไมไม่ปิดตามกฎหมายอะนะคะ
ก็พอพยายามติดต่อไปเนี่ยนะติดต่อไม่ได้เลยคุณผู้ชมทางผู้กำกับไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะคะประสานไปไม่ได้เลย ครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยประสานไปที่กรมพินิษฐคุ้มครองเด็กและเยาวชน
ซึ่งได้รับแต่งตั้งตามคำสั่งของคสชที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นคำสั่งที่บังคับใช้
กับสถานบริการโดยเฉพาะ ให้มีหน้าที่ประสานเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ให้เข้ามาดูแลควบคุมบังคับใช้กฎหมายกับสถานบันเทิงที่ฝ่าฝืนคำสั่งค่ะ
ก็อยากให้ท่านคิดถึงในส่วนฐานะในเหมือนภาพรวมของสังคมนะคะว่าจริงๆถ้าท่านไม่เปิดฝ่าฝืนเกินเวลาอย่างเงี้ยเหตุการณ์อย่างนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นทางเอ่อ
เจ้าหน้าที่ที่ปล่อยป่าละเลยให้พื้นที่น่ะมีการอ่า
ฝ่าฝืนคำสั่งคอสชค่ะซึ่งเราหลังจากนี้เราก็จะได้มีการประสานทางไปถึงผู้ดูแลในพื้นที่คือ
ภูมิกับวังทองหลางค่ะว่าให้ดำเนินการตามกรอบอำนาจหน้าที่
ถ้าหากว่าในพื้นที่ไม่ดำเนินการทางสอกตก็จะมีการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไป
ตรวจตรวจสอบ อ่าก็สอนอวังทองหลางนะครับ
เผื่อท่านภูมิกับดูเราอยู่จะส่งไลน์มาก่อนก็ได้นะ ที่ไทยรัฐทีวีเนี่ยนะฮะ
จะได้ชี้แจงเบื้องต้นกันก่อนท่านอาจจะดำเนินการแล้วก็ได้ใช่ไหม
แต่ว่ายังไม่มีใครทราบนะครับ เนี่ยค่ะผับลาดพร้าวร้อยสิบสอง
ผู้กำกับต้องรับผิดชอบนี่คุณผู้ชมส่งมา อ๋อนึกว่าผู้กำกับส่งมา
คุณผู้ชมส่งมาส่งมาถามถึงผู้กำกับ ครับ
สำหรับสถานบริการที่ฝ่าฝืนกฎหมายแล้วเปิดเกินเวลาเนี่ยนะครับ
แน่นอนว่าทุกวันเนี่ยมันห้ามไปถึงตีสี่ตีห้าไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ที่สำคัญก็คือวันที่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมากระทรวงมหาดไทย
มีหนังสือไปถึงผู้ว่าทุกจังหวัดขอความร่วมมือให้ผู้ประกอบการงดกิจกรรมบันเทิง
อย่างที่จังหวัดสกลนครผู้ว่าจังหวัดก็ส่งก็สั่งให้ปิดไปเลยนะ

เนื่องจากอยู่ในช่วงของการพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ประสบกรณิกรไทยทั่วทั้งแผ่นดินอยู่ในความเศร้าโศก
ส่วนพื้นที่กรุงเทพกระทรวงมหาดไทยก็มีหนังสือไปถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบตามพรบสถานบริการอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่ามันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ นะคะ